ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
หวยยังไม่จบแต่ยังไม่คุย
จะคุยเรื่องคุณเปรมชัยกรณสูตรและพวกก่อนนะคะ

วันนี้ไปพบกับพนักงานสอบสวนก่อนนัดหมาย

พอหมดกระแสเรื่องหวย
ก็กลับมาตาเปรมชัย

นายเปรมชัยไปรายงานตัว
ท่านศรีวราก็ไปสอบ

การที่พูดเรื่อง
ข้อหาที่จะเพิ่ม

นายเปรมชัยโดนไป

มาเป็นละลอกละลอก

ป่าคุ้มครอง

ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

เก็บหาของป่า
และก็ซ่อนเร้นอำพาง

ก็ต้องบอกก่อนว่านายเปรมชัยนั้น
ชื่อของที่ดินที่จังหวัด
เลยเป็นกรรมการ

ที่ไปค้นอาวุธปืนเจอสี่สิบกระบอก

นายเปรมชัยก็ไปแสดงตัว

จะเล่นงานนายเปรมชัย

แต่ว่าคุณเปรมชัยก็ปฏิเสธใช่ไหมคะ?

แนวทางการต่อสู้เนี่ย

ทำไมก็ถ้าเกิดคุณรับเนี่ย

แต่พวกคนที่สู้เนี่ย

เพราะพยานหลักฐานนั้น

แหมคุณจะเล่นเห็นแบบส่องเลยเนี่ย
ก็ต้องดูพยานหลักฐาน

นะไอ้รายละเอียดเล็ก
เล็กน้อยเนี่ยคุณธิกรมาสู้เนี่ย

ผมก็เคยบอกแล้วนะคุณนิวคงจะจำ

สู้ แพ้ ติดแน่
ติดนาน มันเป็นหลักการ

คุณนิวคุณคิดว่าภายในเดือนสองเดือนหรือเปล่า

ในช่วงนี้เขาประกันตัวนะ
ปปาเหมือนกันเปรมชัยปรีชา

ประกันตัวปรีชาประกันตัวได้ไหม

ประกันตัวได้ อ่าประกันตัวได้นะ
ประกันตัวเพื่อจะออกมาต่อสู้เขาไม่ได้รับสารภาพนะ

ข่าวจริงข่าวจริงอะไรมันไม่จริง
ปรีชายังไม่ได้รับสารภาพ
ประกันตัวออกมาต่อสู้คดีเพราะ

ที่อยู่ก็เป็นหลักแหล่ง หาที่ได้ ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เห็นไปหาไปเฝ้าบ้านเขาอย่างนั้นอย่างนี้

ไม่รับปากนะจะไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
สิ่งหลักสำคัญในการขอประกันตัว

ไม่งั้นก็ใช้ตำแหน่งเลยไหม

ประเมินก่อนว่าที่ดินมีมูลค่าเท่าไหร่
ให้ที่ดินเขาทำมาเซ็นมาว่าเออที่ดินแปลงนี้มีมูลค่าเท่านี้

ทีนี้ของเปรมชัยใช้อะไร ใช้เงิน

ทีนี้ข้อหาเปรมชัยเนี่ย

ก็มีภาพภาพนี้ปรากฏขึ้น
คือเราต้องคุยกันให้ชัดว่า

เวลาเจอกันเนี่ยก็ทักทายกันเนี่ย

พอว่าหาว่าเอ๊ะนี่ก้มลง

ทีนี้จะให้ยุติธรรมกับ

คือจะมาตัดนี่คือคลิปที่จะเจอกัน

เห็นไหมเขาก็กล้าไหว้ก่อนอ้าวไหว้อีกทีเขาอ้าว

ก็เลยอาจจะต้องน้อมต่ำ

โอ้โหนะแทบจะ
ก็คนไทยทักทายกันไหว้กัน

คือเห็นภาพมุมเดียวช็อตเดียวเวลาเดียว

ศรีวรานี่เขาเกษียณเมื่อไหร่เหรอ?

มันเป็นสังคมที่ต้องดูนะ

เรื่องของนายเปรมชัยเนี่ย

ทารุณกรรมสัตว์ผมจะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง
คือก่อนหน้านี้แรกข้อหานี้ก็ออกมา
คือข้อหาสมมุตินะคุณนิว
ท่านผู้ชมครับข้อหาฆ่าคนตาย

อนาจารย์เล็กน้อย

ใครอย่าไปแตะใครอย่าไปยุ่ง

คนล้มเนี่ยสุภาษิตเขาบอกว่าอย่าข้าม
แต่ไม่ใช่หรอกครับคนล้มต้องกระทืบซ้ำ

ข้อหาเป็นละนาดละนาดอย่างที่บอก
ทีนี้ไอ้ข้อหาที่มีปัญหาขัดแย้งกันเนี่ย

การทารุณกรรมสัตว์เนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคุณ

ก็คือห้ามทำร้ายสัตว์ที่เป็นสัตว์

วันนั้นไม่ทราบว่าคุณนิวมาหรือเปล่า
ได้ดูคุณมิ้นกับคุณชุวิตคุยกันอยู่ค่ะ นะฮะ

ไปแล้ว ขอสั้น

การทารุณกรรมสัตว์เขาออกมา

การทารุณกรรมสัตว์นี่เขาหมายถึงสัตว์อะไร

ทารุณสัตว์เขาหมายถึงสัตว์อะไรครับท่านผู้ชมครับ

เช่นอะไรเอาหมาไหม

สัตว์ใช้งานงัวควาย

สัตว์ที่เป็นภาษณะ

หรือแม้กระทั่งสัตว์ที่ใช้ในการแสดง

อันนี้จะเห็นบ่อยนะคะ

มันเข้าอยู่ในการทารุณกรรมสัตว
คือมันออกมาช่วงที่มีคนทำร้ายสัตว์บ่อย
กฎหมายนี้ก็เลยต้องออกมาคุ้มครองสัตว์หน่อย
ครับอันนี้มีสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติล่ะ

มันมีอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าสัตว์ที่มีตามธรรมชาติ
อันนี้นิยามมันคืออะไรคะมันความชัดเจน

รัฐมนตรีผ่านไปสามรัฐมนตรีแล้ว

เพราะว่าจะต้องออกมาอีกว่า

ครอบคลุมเสือดำนี้ไหมหรือครอบคลุมอะไรบ้าง

คณะกรรมการป้องกันการทารุณศัพท์

ยังไม่กำหนดนิยามนี้เลย
นิยามของสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ย

คุณว่าเสือดำนี้เข้าไหม

ก็อยู่ตามธรรมชาติไงคะ

ถามว่าเขาโดนข้อหาอะไรที่หนักกว่าไหม

โดนข้อหานักกว่าอยู่แล้ว
ไอ้ข้อหาทารุณกรรมสัตว์เนี่ย

ไอ้ข้อหาที่สัตว์เสือดำเนี่ย
อยู่ในความคุ้มครองอยู่แล้ว
เป็นสัตว์ที่คุ้มครอง

ท่านศรีวราไปนิดหน่อยโดนทันที

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านายเปรมชัยผิดนายเปรมชัยต่อสู้
มันก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายกระบวนการกฎหมาย
ไม่สามารถที่จะไปลงในเปรมชัยได้ภายในเดือนหนึ่ง
คุณว่ามีประเทศไหนก็ทำกันได้แบบนี้

เพราะฉะนั้นขั้นตอนมันก็ต้องไปสู่กระบวนการก่อนว่า

ที่คุณชูวิทย์บอกว่ายังไงตอนนี้ถ้าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปก่อน

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูขั้นตอนการต่อสู้คดีแล้วกันนะคะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณนิวครับทารุณกรรมสัตว์เนี่ยเขาถอนนะ
เจ้าหน้าที่ป่าเนี่ยก็ไปแจ้ง

ตำรวจที่ทองผาภูมิเนี่ยพนักงานสอบสวนก็รับนะ
พอตอนหลังไปพลิกดูกฎหมายคือคุณรู้ไหม
กฎหมายประเทศไทยนี่มีเยอะไหมเยอะนะ
ค่ะ มาตรา นะหลาย หมื่นหลายแสนนะ
ทีนี้เมื่อพลาดก็ถอน
เพราะว่าเขายังไม่ได้ประกาศนะ
และข้อหาที่นายเปรมชัยรับอยู่แล้วเนี่ย
เฉพาะแก้นี่ก็คุณดูแล้วกันว่าเยอะแค่ไหน
ข้อหาที่โดน ข้อหาเกี่ยวกับสัตว์
ที่ผมบอกเมื่อกี้โดนไปหกข้อหา
ที่ดินกำลังจะตามมาเรื่องเพิกถอน

ข้อหาแบบนี้นายเปรมชัยก็

ทีนี้คนก็ติดใจอย่างที่บอกเลย
ไปยุ่งกับนายเปรมใจไม่ได้เลยนะตอนนี้
นายเปรมชัยเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เอ้า
โจมตีคน โจมตีคนที่เขามีตังค์มีฐานะ นายเปรมชัยนี่รวยไหม
คำว่ารวยอาจจะน้อยไปหรือเปล่า

ทีนี้ถ้าเกิดนายเปรมชัยเนี่ยเป็นคนจนล่ะ
อาจจะอาจจะโดนตัดสินไปแล้วมั้งคะ
โอ้ยเนี่ยคดีเห็ดตายายอะ
สังคมไปตัดสินแบบนั้น
ตัดสินได้เพราะสังคมดูแล้วก็ตัดสินเลย
แต่กระบวนการทางศาลทางยุติธรรมเนี่ย

ต้องใช้ระยะเวลา เขายึดหลักว่า

ไม่ว่านายปรีชา นายเปรมชัย เจ๊บ้าบิน
วันนี้โดนข้อหาไปกี่ข้อหา

ทีนี้การประกันตัวผมก็ต้องบอกเรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ

แม้กระทั่งตัวผู้ต้องหาตัวจำเลยเอง
ก็ประกันตัวเองได้ครับ
โดยใช้ได้ใช้เงินสดก็ได้

หรือครูปีชานี่เป็นครูใช่ไหม
อย่างผมตอนนั้นถ้าเกิดเป็นสอสอ
เป็นข้าราชการทางการเมือง

เพราะฉะนั้นกรณีของครูปีชาเนี่ยก็ใช้ตำแหน่งมาประกันตัวได้

ทีนี้การประกันตัวนี่ประกันตัวตอนไหนได้บ้างชูวิทย์ชักงงแล้ว
นะก็ระหว่างสอบสวนไง
ระหว่างสอบสวนก็คือระหว่างที่อยู่ในตำรวจอยู่ที่อายการเนี่ย
ก็สามารถประกันได้นะฮะ
ไปที่ศาลล่ะได้ไหมได้อยู่ใน
ขึ้นไปการพิจารณาของชั้นศาลแล้วก็ต้องไปขอสารประกันตัว
ซึ่งอยู่ในชั้นต้นก็ได้อุทธรณ์ก็ได้
แม้กระทั่งจะไปดีกายังไม่ตัดสินนะ
เออถ้าตัดสินแล้วคงไม่เรียบร้อยนะ
เพราะสุดท้ายแล้วก็ยังประกันได้นะฮะ
ทีนี้หลักวิธีการของ
จะเป็นพนักงานสอบสวนอายการศาล
ก็ต้องมีล่ะครับเอ๊นี่จำเลยนี้
ท่าทางมันหนีไหม ดูพฤติการก่อนว่าจะหลบหนีไหม
คุณว่าอย่างเปรมชัยเขาจะหนีไหม?
อ่าตอนนี้เพราะคดีมันเพิ่งเริ่ม
ถูกไหมครับคดีเพิ่งเริ่มอย่าพึ่ง
คดีเพิ่งเริ่มมีเวลา
ระหว่างโอ้โหประกันตัวนะ

ไม่เห็นเลยท่าทางไม่หนีเจ้าหน้าที่ตำรวจดี

หนีไม่หนี น่าเชื่อถือไหม ไม่หลบหนี
เชื่อถือ อ่าก็ต้องดูตัว
คนที่มีคดีเนี่ยน่าเชื่อถือไหมนะ
โอ้โหมันเป็นเสือร้ายมันคดีมันเยอะเลย
เคยทำความผิดมาก่อนนี่ความน่าเชื่อถือ

ดูครับดูแน่นอนพยานหลักฐาน
พยานหลักฐานดูแล้วโอ้โหมันแน่นเหลือเกิน

ดังนั้นความเห็นความเห็นที่จะคัดค้านเนี่ย
ที่คุณบอกว่าพนักงานสอบสวนจะคัดค้าน

ก็ฉะนั้นมีความเห็นคัดค้านใครครับ
พยานคัดค้านได้ไหมได้
ถ้ามีพยานทำจดหมายเขียนเลย
เจ้าขอคัดค้านได้ครับ
ผู้เสียหายคัดค้านได้ไหมก็ได้ครับ
คดีบางคดีเช่นคดีแชร์ลูกโซ่
ใช่ไหม ผู้เสียหายก็ร่วมมือก็โอ้ ผู้เสียหาย
คัดค้านนะคัดค้านก็เรียบร้อย

ดังนั้นการคัดค้านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะให้
ได้พิจารณาว่าจะให้ประกันตัวไหม
โดยวันนี้เนี่ยทั้งปรีชาทั้งบ้าบินได้ประกันตัวแล้ว
ใช่ ค่ะ ด้วยวงเงินหนึ่งแสน นะ
บ้าบินก็คงใช้เงินสดนะฮะเพราะว่าไม่มีตำแหน่งอะไร
ก็ประกันได้ในวงเงินสองแสนนะฮะ
ก็ใช้ตำแหน่งประกันตัวเอง
ป่านนี้ก็คงจะกลับไปเมืองกาลแล้วมึง
ส่วนเปรมชัยก็ประกัน

และการประกันก็ไปสู่การต่อสู้
ซึ่งพยานรวบรวมหลักฐานหลังจากครบเจ็ดผลัด
หรือแปดสิบสี่วันก็ส่งไปให้อายการ
อายการก็จะเป็นผู้พิจารณาเอ๊ะพยานหลักฐานนี่ครบถ้วน
ท่าทางเนี่ยฟ้องได้แน่นอน
ก็เอาเรื่องเนี่ยไปสู่ศาลนะฮะ
สารก็จะมีอายการถูกไหมครับ
ในคดีของปรีชาและเปรมชัย
อายการก็ต้องเป็นอายการของรัฐ
เพราะว่ากระทำผิดต่อแผ่นดิน
ถามว่าแจ้งความเท็จนี่

ส่วนไอ้ที่เขาบอกเนี่ยเพราะว่าคดีแพ่งก็ไปว่ากันเอง
ถูกไหมคดีแพ่งมันเป็นเรื่องของเอกชนกับเอกชน
ถูกไหมครับปีชากับจรูนฟ้องกัน
ก็ไปต่อสู้กันนั่นคือคดีแพ่ง
ดังนั้นวันนี้ท่านผู้ชมผมก็ต้องให้เข้าใจก่อน
วันศุกร์ หลังจากฟังผมแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้จะไปเที่ยวงานอุ่นไอลักษณ์ก็ได้นะ
เขาเรียกว่างานอุ่นไอลักษณ์คลายความหนาว
เป็นงานที่ดีครับเป็นการย้อนอดีต
ให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของสยามประเทศ
ในสมัยราชการที่ห้าและมันถึงราชการที่เก้า
ก็มีเรื่องของประวัติเรื่องของราชการที่๕
มีเรื่องปรายศนีย์เรื่องรถไฟเรื่องสาธุโภคอะไรต่าง
คนที่ไปเนี่ยก็ใส่ชุดทงชุดไทยกันล่ะครับ
ไปถ่ายลงถ่ายรูปนะฮะสนุกสนาน
แล้วก็ได้ความรู้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะก็ไปพักผ่อนในวันหยุดกัน

เขาจัดถึงวันที่สิบเอ็ดมีนานี้นะจะไปก็รีบไปซะ